แล้วเนาะ ไม่ว่า
อืมนึกว่าของมา

ไปอย่างปกติปราศจากภัยอันตรายต่างๆ ทั้งปวงอย่างมีความสุข
แล้วขอให้แม่ ย่า โอรสและแม่ย่าพันธิไล
และกุมารจุกแดงและจุกทองจงช่วยดลบันดาลให้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลายค้าขายร่ำรวยและประกอบอาชีพ
ให้ประสบความสำเร็จทุกประการด้วยเทอญสาธุ
มาเนี่ย จะกินยากินอะไรหรือยังลูก หิวน้ำหิวน้ำลูกแล้วกดหรือยังเนี่ยว่าไงนะผิวเสื้อ
แรงอะ ใจไม่ดีเหรอ ทำไมใจไม่ดี ตบกูโดนมันเนี่ย
พลิกพลิกอาจารย์มาพลิก
ที่ว่าเขาอาปูออก
ให้พูดได้เลยแด้ หนูจะพูดแล้ว ปู่ถ่ายรูปได้ไหม ได้
แล้วแต่มึง ไม่ใช่ลูกกู